ทุกผู้ชมครับวันนี้ท่านที่ขับรถไปมาอยู่แถวแถวปากทางเข้าตลาดสี่มุมเมือง
ถนนพะหนโยธินทิศทางมุ่งหน้าไปรังสิต
ผู้ชายเสื้อฟ้าคนนี้ขึ้นไปนั่งอยู่บนรถป้ายแดงเนี่ย

นั่งชิวอย่างนี้ค่ะกลางถนนเลยนะเลนกลางเลยนะ
ใช่คือดูจากลักษณะท่าทางก็เหมือนนั่งชิวจากสีหน้าแววตาเนี่ยคงไม่ชิวล่ะ
ดูจะแบบไม่สบอารมณ์อะไรสักเรื่องหนึ่งน่ะค่ะไปไปมามามันสืบเนื่องมาจาก
การขับรถปาดกันแล้วรถก็ชนกัน ก็เลยต้องนั่งรอเคลียร์กันอย่างเงี้ย ใช่
แต่ว่าเขาตัดสินใจนั่งแบบนี้เลยคนนี้ คันนี้เขานั่งอย่างนี้เลยนี่นะฮะ
โอ้โหนะครับที่สุดแล้วก็มีการเปิดเผยภาพต่อต่อกันมา
เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถอีกหลายหลายคันนะฮะก็พบว่ารถเก๋งบีเอ็มสีดำป้ายแดงคันนี้
ขับปาดไปปาดมากับรถเก่งนิสสันอีกคันหนึ่งนะฮะ เนี่ยฮะที่เราวงกลมสีแดงสีเหลืองเอาไว้นะ
โอ้โหปาดกันไปปาดกันมา ยังกระถ่ายหนัง นี่ ค่ะ ใช่เขาอ้างว่าเขา อะ
โดนปาดตั้งสามรอบ อ่าแล้วนิสสันเมื่อสักครู่ก็เลยไปชนรถตู้ อ่า ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนกันสามคันนะครับ

แต่เจ้าของรถเก๋งสีดำป้ายแดงเนี่ย
เขาขึ้นไปนั่งบนหลังคารถตัวเอง
แล้วก็มองดูรถคู่กรณีนะฮะ
สร้างความมึนงงสงสัยให้กับคนใช้รถใช้ถนนนะครับ
เดี๋ยวจะมีบทสรุปของเรื่องนี้ให้นะครับว่าทางตำรวจตกลงเขา
เอายังไงกันใครผิดใครถูกยังไง
แต่หลังจากมีการเปิดเผยทั้งภาพที่ตัวเองนั่งอยู่บนรถเก๋ง

และคลิปจากกล้องของรถยนต์คันอื่น
ทำให้เห็นว่าขับปาดกันไปปาดกันมา
อีกคันหนึ่งไปชนรถตู้ที่เขาวิ่งอยู่ข้างทางเลนซ้ายเนี่ย
เป็นอุบัติเหตุสามคันที่ชนกัน
ผู้ที่เป็นคนที่นั่งบนหลังคารถยนต์คันสีดำนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันก่อน
ต้องขอโทษสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยอมรับว่าตอนนั้นเครียด
ที่ทำให้ผู้คนแตกตื่นตกใจเล็กน้อย
หลังเกิดเหตุตำรวจมาเป่าแอลกอฮอล์แต่ไม่พบ
เพราะปกติผมก็ไม่ใช่คนดื่มเหล้าอยู่แล้ว
ส่วนคู่กรณีก็คือรถยนต์นิสสัน
พูดได้เต็มปากว่าเป็นเจตนาคู่ของคู่กรณี
ที่ตั้งใจให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น
ตัวเองถือว่าคู่กรณีประสงค์ร้าย
เดี๋ยวจะไปแจ้งความดำเนินคดีถึงที่สุด
เพราะมีคลิปหลักฐานและพยานสองสามปาก
ยืนยันว่าที่ขับรถปาดกันไปปาดกันมาเนี่ย
ไม่มีเจตนาประมาทหรือคึกขนองใด
อันนี้ผู้ชายที่นั่งบนหลังคารถเก่งเขาบอกนะ

มันเป็นเรื่องเฉพาะหน้าที่เขาต้องหาทางแก้ไข
เช่นนั้นมันจะมีอุบัติเหตุมากกว่านี้
รถของเขาจะต้องชนท้ายรถของคู่กรณี
จนเกิดการบาดเจ็บเสียหายหนักแน่
แล้วมีคนที่นั่งมาในรถกับเขาด้วยนะ
เขาบอกว่ามีการปาดกันอยู่สามครั้ง
ครั้งแรกเขาหนีแล้ว
แต่รถคู่กรณีก็ยังตามมาอีก
หนที่สองมาปาดอีก
เขาก็ไม่อยากปะทะก็ขับหนีไปแล้ว

คู่กรณีไม่ยอมเลิกมาปาดหน้ารอบสาม
เขาจะถึงที่หมายเซียรังสิตอยู่แล้วนะ
แต่มันก็เกิดเหตุการณ์รถคู่กรณีก็ไปชน

เขาบอกว่ามันประชัน

เขาก็ตกใจต้องหักหลบกลับเข้าเลนตัวเอง
เหตุการณ์นี้กล้องหน้ารถ ของทุกคันยืนยันได้ว่า
เขาถูกปาดก่อนประมาณอย่างนี้
เดี๋ยวลองฟังที่เขาไลฟ์เฟซบุ๊คไว้หน่อยนะครับ เนี่ย เนี่ย ไอ้นี่มันเป็นใครเนี่ยช่วยดูหน้าดูตามันให้ผมหน่อย
ทะเบียนรถทะเบียนนี้ อยากรู้จัก นะฮะพี่น้องของเพื่อน
ตบผมมาสองทีสามทีนะบนถนนนี่
ตอนที่ผมไลฟ์สดนี่ท่านน่าจะเห็นนะ นี่

จนป่านนี้มันยังปฏิเสธว่าผมชนมัน
มึงชนตูดกูเห็นเห็น
กูชนมึงได้ไง เฮ้ย

แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งทางรถนิสสัน
ที่เขาเบียดคู่ปาดกันไปปาดกันมาเขายังไม่ได้ให้ข้อมูลนะ
เอาเป็นว่าคดีนี้นะครับ
อยู่ในท้องที่ของสพคูคศ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราตรวจสอบไปยังพันตำรวจโทวรพันธ์พิสุทธานนท์รองผู้กำกับการสภ.คูคตนะครับ
ทั้งสองคนถูกแจ้งข้อหาขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่น
ตอนนี้อายัดรถทั้งสองคันเอาไว้เป็นของกลางนะฮะส่วนรถตู้เขาก็ถูกชน
แต่ก็เป็นเรื่องของประกันภัยที่อาจจะต้องไปดำเนินการจัดการเจรจาเรื่องค่าเสียหายกันต่อไป อืม
เผื่อท่านงงจะได้สู้ว่าเออที่มาที่ไปเป็นอย่างนี้นะคะ